ท่านผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วก็คลุมคลั่งอยู่ที่บ้านที่จังหวัดตาก
ทางญาติญาติก็ต้องแจ้งทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจนะ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงเวลาที่เข้าไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
นะครับ เอาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา มา
อ้าวลุก ไป

เข้ามาดิ บอกให้มัน เร็ว
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
นี่ฮะสุดท้ายก็จับได้นะครับ

ผู้ชายคนนี้นะครับเมาแล้วก็คลุมคลั่งนะครับ
สพเมืองตากก็เข้าไปชาร์จตัวไว้ได้สำเร็จนะครับ
สมมุติว่าชื่อนายสมชายกันแล้วกันนะครับ
ถือมีดไว้ด้วยนะฮะบ้านอยู่ที่บ้านหนองตาเรือ
หมู่สิบสองตะบนวังหินอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนายสมชายไปดื่มเป็นเหล้ายาดองนะ
ก็อยู่คนเดียวในบ้านอยู่ก็คลุมคลั่งโวยวาย
เดินไปจุดไฟเผากระท่อมด้วยนะฮะ

อยู่ด้านหลังบ้านนะฮะไฟไหม้เสียหายหมดแล้วนะฮะ
โชคดีไม่ถึงบ้านนี่ตรงจุดนี้ฮะไหม้เสียหายหมดเลยนะครับ
กลับมาที่บ้านไปคว้ามีดทำครัวนะถือไว้ในมือ
นั่งดื่มเหล้ายาดองต่ออีกใต้ถุนบ้าน
ตะโกนด่าพ่อแม่พี่น้องหมดเลยนี่ฮะ

แม่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมก็ไม่เป็นผล
ผู้ใหญ่บ้านมาถึงก็ช่วยคุยก็ไม่เป็นผล
ถึงขั้นผู้ใหญ่ลงทุนเลยนะฮะเข้าไปนั่งคุยด้วยบอกเอา
สมชายเดี๋ยวผู้ใหญ่นั่งดื่มเหล้าเป็นเพื่อน

ผู้ใหญ่นั่งดื่มเหล้าเป็นเพื่อนพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเอามีดมาให้ได้สองชั่วโมง

ตำรวจก็มาถึงนี่ฮะก็กว่าจะคุมตัวได้ก็แม่ก็
เขามีอาการทางจิตประสาทด้วยนะครับ ค่ะ

ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
คดีไม่ถึงขั้นจุดไฟเผาบ้านนะฮะ นะคะ